เคยคิดถ้าทำได้

แข็งคิด นู่นคิดนี่คิดอะไรที่เป็นประโยชน์
แล้ววันหนึ่งเกิดประชาชนให้ความไว้วางใจ

แล้วสั่งให้ต้องทำงานใหญ่ให้กับบ้านเมือง
คำสั่งของของประชาชนพี่น้องประชาชน

แล้วมันมีความแข็งแรงมากเพียงพอก็

จะมีเนวินคิดอนุทินทำแบบไม่มี อนุทินทำอนุทินคิดอนุทินตัดสินใจ
ชัดๆเลยนะครับ อนุทินตัดสินใจ
ทุกอย่างจะต้อง มาจากลำดับความสำคัญ

๔ประเทศ

ทุกสิ่งต้องถูกต้องตามกฎหมาย

แล้วทุกคนยอมรับในการตัดสินใจของเรา

เราทำงานกับใครก็ได้ที่ เคารพรัฐธรรมนูญ ที่จงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ ที่เคารพ
ประชาชน ที่ต้องการเห็น บ้านเมืองของเรา มีความก้าวหน้าแล้วก็เคารพซึ่งกันและกัน
หากทำงานร่วมกันแนวความคิดของพรรคนโยบายของพรรคของเรา

โปรดติดตามตอนต่อไป